ค่ำคืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปชิมขนมแล้วก็ร้านกาแฟอร่อยๆที่นครศรีธรรมราชกันนะครับ
แล้วก็เอาใจสายรักธรรมชาติ พาไปสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมกับชมวิวหุบเขาเขียวขจี
ที่ร้านกาแฟเล็กในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ตบท้ายด้วยคาเฟ่แนวคลาสสิกใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยเมนูอร่อย
ตามคุณกมลวันการิพัฒน์ไปชิมกันครับ
ใครที่มีแพลนมุ่งหน้าไปเที่ยวหมู่บ้านคิรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ระหว่างทางอยากจะแวะผ่อนคลายเหยียดแข้งเหยียดขาให้หายจากความเมื่อยล้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี จะพาไปนอนเปลสุดชิลชมวิวธรรมชาติแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันที่
ณบ้านเล็กกลางหุบเขา ตั้งอยู่ที่อำเภอลานสกา เป็นคาเฟ่เล็กๆ บนเนินเขา
สไตล์วินเทจผสมแนวบ้านสวน ตกแต่งด้วยอิฐสีส้มทั้งหลัง
ทำให้คาเฟ่แห่งนี้ดูเก๋แล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ
ณบ้านเล็กกลางหุบเขาเพิ่งเปิดได้เพียง แปด เดือน ว้าว บรรยากาศดี
มีชัยไปกว่าครึ่งทำให้นักท่องเที่ยวแวะมาเช็คอินไม่ขาดสายค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่ค่ะคือการมานอนเปลบนความสูง สิบห้า เมตรนะคะ
ที่ยื่นออกมาจากระเบียงของร้านค่ะ มองไปก็จะเห็นภูเขา
ไกลสุดลูกหูลูกตา ถึงว่าทำไมใครต่อใครก็แวะมาที่ร้านกาแฟแห่งนี้ค่ะ
เพราะว่าวิวสวยแล้วก็อากาศดีมาก ดีต่อใจแบบนี้นะคะ
ไม่พลาดที่จะต้องหยิบกล้องขึ้นมาเซลฟี่
ใครมาแล้วไม่มาถ่ายรูปที่มุมนี้ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ
นั่งนั่งนอนนอนมองวิวเพลินๆ แถมด้านล่างยังเห็นสายน้ำเล็กๆ ที่ไหลมาจากคลองน้ำตกกระโรม
ให้ความรู้สึกชุ่มชำสูดหายใจลึกรีเซ็ตปอดกันหน่อย
สายลมและแสงแดดสุดฟิน
บนตะข่ายรับน้ำหนักได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ
อิ่มน้ำกับวิวสวยๆแล้ว สายหวานอย่าลืมสั่ง signature ร้าน
วอฟเฟิลบลูเบอรี่ วอฟเฟิลหอมๆ top ด้วยไอศครีมวานิลา
วิปปิ้งครีม และบลูเบอร์รี่สด ชิมแล้วละมุนมาก
จิบน้ำผึ้งมะนาวแก้วนี้เปรี้ยวหวานเย็นชื่นใจ
แต่ถ้าใครอยากนั่งสบายๆ ในร้านก็มีมุมโซฟาและโต๊ะไม้ไว้บริการด้วยค่ะ เอาใจสายฮิปสเตอร์ เปลี่ยนบรรยากาศพาเข้าตัวเมืองคอน
ตัวร้านเป็นบ้านไม้เก่าสองชั้นสุดคลาสสิก
ตกแต่งสไตล์ลอฟผสานงานศิลปะได้อย่างลงตัว
เมนูแนะนำคือพิซซ่าแป้งบางกรอบหน้าชีสเยิ้มๆ
บานอฟฟี่ บลูเบอร์รี่ชีสเค้กและเบอร์รี่อเมริกาโน่
กาแฟใส่โซดาและผลเบอร์รี่สด
เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม ปิดทุกวันพุธค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน